โป้งเคยเจอฮารุตั้งแต่สิบปีก่อน
แล้วก็เนี่ยฮะสนิทสนมดูเขาเป็นคนแบบโอ้โหพูดพูดจาดี
เรียกคุณอาวันหนึ่งบอกคุณอาว่า
อยากมีที่ขายของเพิ่มไหม

แถวถนนเข้าสารเนี่ยมีล็อกนี้อยู่ของพี่สาว

เขาบอกล็อกนี้เท่าไหร่นะฮะ เอ่อแปดแสน

ชอบ เพราะว่าแถวนั้นแบบต่างชาติเยอะ
แล้วคือขายอะไรก็ขายได้
ตอนนั้นคิดว่าจะไปลงอาหารซีฟู้ด

ก็ทีนี้เขาก็พาไปดูสองครั้ง
คือพอหลังจากกลับมาเนี่ยเขาก็ถามเราว่า
คุณอาเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคุณอาอยากได้คือหนูก็คุณอาต้องหนูขอตอนอันแรกก่อนเนี่ยคือสามแสน
แสนก่อน สามแสนก็คือจ่ายเงินสดให้เขาไปสามแสน
พออีกสองวันมาบอกคุณอาเดี๋ยวคุณอาเตรียมเงินให้หนูด้วยนะสองแสน
อะก็ให้เขาไปอีกสองแสน ห้าแสน เป็นห้าแสนละ
และอีกรอบหนึ่งรอบที่สามอีกคือมันเหมือนวันเว้นวันนะคะ
คุณอาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเข้าไปเอาอีกสองแสนนะ เจ็ดแสน ก็เป็นเจ็ดแสนละ
แล้วก็รอบสุดท้ายนี่คือหนึ่งแสน ค่ะแปดแสนให้หมดแล้วเสร็จแล้วพอหมดแปดแสนปุ๊บ แปดแสนให้หมด
เขาบอกว่าเออเนี่ยหนูมีธุรกิจเนี่ยคุณอาสนใจไหมเดี๋ยวหนูจะพาคุณอาไปแถวสยามนะ
ก็พาแบบพาไปดูที่แถวสยามแบบแบบพาไปตะเวนดูเลยนะร้านค้าอย่างเงี้ย
ก็ไปชี้ร้านค้าว่าเนี้ยเขารู้จักคนนะเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ถ้าเราจะทำธุรกิจร่วมกันก็คือเหมือนกับว่าซื้อทอง แล้วให้แบบตามร้านพวกเนี้ย ครับ
ใครจะเอาเท่าไหร่ สมมุติว่า แล้วเขารู้จักจริงไหมร้านพวกนี้ที่เขาไป
สุดท้ายลงทุนซื้อทองกับเขาไปอีก ก็ลงไปอีกสองแสน
เนี่ยเอ่อคิดจะไปซื้อเอ่ออันนี้นะคิดเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ชื่อ
คิด อ่าเมื่อก่อนชื่อคิด ก็คือรวมแล้วของพี่โป้ง ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยโดนไปทั้งหมดล้านกว่า โดยที่ตรงถนนเข้าสารตรงนั้น ล้านกว่า
ว่าจะเซ้งอะไรนะแปดแสนเนี่ยค่ะไม่ได้เข้าไปดูเลยไม่ได้เข้าไป
เพราะเขาบอกว่าตอนที่ไปดูแล้วไม่แล้วแบบความจริงคนจะซื้อที่
จะเซ้งมันต้องเข้าไปดูใช่ไหมต้องเข้าไปคุยไปดูอะไรเพราะมีคนเช่า
อยู่แต่เขาสั่งเอาไว้ไงว่าคุณอาอย่าเข้าไปถามเขานะ หาลีเขาสั่งเลย
บอกคุณอาห้ามเข้าไปถามเขานะ เพราะ อ่าใช่ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว
อยากจะเอาคนเช่าคนนี้ออกแต่ถ้าเข้าไปถามเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบเหมือนกับว่า
มีคนมาเช่าต่อจากเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอม อ่า เดี๋ยวเขาจะดื้อหาว่า เนี่ย
เขายังไม่ทันออกเลยจะมีคนมาจะมาเอาคนมาเซ้งแล้ว ค่ะ
สุดท้ายคือ อยู่ดี พอลงไปล้านหนึ่งรวมกับของเบี้ยบ้ายลายทางล้านกว่าบาท
ค่ะฮารุก็ติดต่อไม่ได้หายตัวไปค่ะติดต่อไม่ได้
แล้วไปแจ้งความไหมฮะ ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอบุพาราม
จนเวลาผ่านมาสี่ปี มาเห็นข่าวฮารุทางทีวี ค่ะ
หรือว่าตำรวจเขาบอกมาหรือว่าอะไรยังไง ก็พอดีตำรวจที่เขาทำคดีให้อยู่เนี่ย
เขาก็มาที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าเออเจ๊ฮารุมันโดนจับแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ไปที่สอนอนนี้นะเจ๊ไปดูตัวมันเลย
ที่สอนอบวรมงคล เมื่อวานนี้เห็น พี่โป้งไป ค่ะ ค่ะ
ใส่เสื้อเขียวเขียวใช่ไหม นี่ นี่ตอนเดินลงมาเมื่อวานนี้จะคุมตัวไปฝากขังนะฮะ
ฮารุกับลูกน้องเขาที่ชื่อในตรีเพชรชรัต นี่พี่โป้งยืนดูอยู่ ค่ะ
อ้าวทำไมเดินอยู่ทำไมไม่เดินเข้าไปถามเขาเราจะใช้เมื่อไหร่
ไอ้ที่เอาไปล้านหนึ่ง เดินไหมนี่นี่นี่ตอนที่เดินเข้าไป
นี่ตำรวจดึงไว้เลย คุมเชิงก็ดูอยู่ ทำร้าย ใช่เขา
เขากลัวจะไปทำร้าย เขาเขาก็คือก่อนที่จะลงมาเนี่ย กลัวจะไปต่อยเหรอ
คือรองรองผู้กำกับเขาก็ถามเราว่า พี่ใช่ผู้เสียหายหรือเปล่า
ก็บอกว่าใช่ค่ะเขาก็บอกว่าอย่างนี้เชิญเข้าไปอยู่ในห้องก่อน
ดีไหม ไม่ก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก แล้วจริงจริงตั้งใจจะเข้าไปทำอะไร
แต่คิดว่าเขาจะเปิดหน้าลงมาแต่พอเขาลงมาแล้วเนี่ยเขาปิดไปหมดเลยอะ
มาอยากเห็นหน้า เราอยากจะเห็นหน้าเขาแล้วเราก็อยากจะถามเขาอะนะว่า
แบบมาหลอกเราทำไมอะไรอย่างเงี้ย นี่จนถึงวันนี้แล้วนี่ยัง
ยังมีความหวังว่าจะได้เงินตัวเอง อ๋อตอนนี้ตอนนี้ก็คิดว่าคงไม่หวังแล้วอะ
ไม่หวังเลยเหรอ ถามว่า ก่อนหน้านี้คือที่เราโดนหลอกไปเราก็เครียดนะ
นอนไม่ได้เลยกินไม่ได้เลยอะ จนมัน ผมมาสนใจอันหนึ่ง
ระยะเวลาที่พี่โป้งต้องเสียเป็นล้านเขาคุยกับพี่ยังไง
ทำไมพี่ยอมจ่ายได้ ไม่วิธีการพูดอะ คือเหมือนกับ ไม่นะคะ
คือเหมือนกับว่าคือเรารู้จักกับเขามานานแล้วคือเราไว้วางใจเขา
เราเชื่อใจเขาไว้วางใจอะไรทำให้เชื่อใจขนาดนั้น ดูดีเหรอ
ดูพูดจาดีน่าเชื่อถือใช่ค่ะใช่โปรไฟล์ดีไปหมดใช่
พูดภาษาไทยนี่แหละเห็นบอกเปลี่ยนชื่อมายี่สิบชื่อแล้ว
ตามประวัติที่ตำรวจเขาไปดู อ่าใช่ค่ะตอนที่เราไปแจ้งความ
แล้วตำรวจเขาเอ่อลีดไอ้ทะเบียนราชออกมา ไม่ใช่แค่เก้าชื่อนะ
ยี่สิบชื่อนะ เป็นเยอะมากอะค่ะ เยอะ เขาเป็นหมอดูด้วยมั้ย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
ขออนุญาตทั้งสามท่านจริงจริงผมเวลาจะหมด ครับ
ทนายรณรงค์เดี๋ยวให้อาจารย์จตุรงค์ทิ้งท้ายด้วยนะฮะ ครับ
เคสของพี่โป้งเนี่ยต้องทำยังไงต่อมีโอกาสได้ทรัพย์สินคืนไหม
เขาแจ้งความไว้แล้วแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายไป
ว่าเขาโอนไปกี่ครั้งก็นับเป็นต่างกรรมต่างวาระแยกส่วนไป
ส่วนที่ไปกระทำทารุณกรรมนั่นความยินยอมไม่เป็นความผิดทางอาญา
อะไรก็ตามที่เป็นการยินยอมเนี่ยถ้ามันไม่ได้เกินเลยหรือหนักจนกระทั่งเสียชีวิต
ไม่เป็นความผิดทางอาญา เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป